เมื่อคืนเขามีการนัดรวมตัวแข่งรถ
แว้นกันนะฮะรับคืนวาเลนไทยกันเลยนะฮะ
แต่ว่าตำรวจจราจรสนวิภาวดี
สามารถที่จะไปสกัดได้จับกลุ่มได้
พบเยาวชนชายหญิงและผู้ใหญ่กว่า สี่สิบ คน
อ้างว่าแข่งรถเพราะคึกขนองไว้กำลังห้าวครับพี่

ใช่ครับรถจักรยานยนต์จำนวนห้าสิบเก้าคัน
ตำรวจสถานีตำรวจนครบานวิภาวดี
กำลังยกลงจากรถสไลด์และรถยนต์
ถือว่าเป็นของกลางที่สกัดจับได้จากกลุ่มวัยรุ่น
ที่รวมตัวกันแข่งรถในคืนวันวาเลนไทยนะครับ
หลังจากมีการชักชวนกันผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ชื่อเพจว่ารถซิ่งบางซื่อ
เพื่อมาแข่งรถบริเวณถนนวิภาวดีรังสิต

โดยตำรวจสามารถสกัดจับผู้ขับขี่ได้ทั้งหมด สี่สิบสาม คน

เป็นชายเจ็ดคนและหญิงแปดคน
รวมทั้งผู้ใหญ่อีกยี่สิบแปดคน
เป็นชาย สิบเก้า คนและหญิงอีก เก้า คนนะครับ
หนึ่งในเยาวชนที่ตกเป็นผู้ต้องหาที่ทั้งสองคนนั้นเป็นพี่น้องกัน
ก็ยอมรับกับทีมข่าวไทยรัฐของเราบอกว่า
ชักชวนกันมาแข่งรถแล้วจำนวน๓ครั้ง
โดยทั้งหมดเป็นความห้าวของวัยรุ่นทั่วไป
จุดประสงค์ครั้งนี้ก็เพื่อต้องการมาแข่งรถในคืนวันวาเลนไทย
และยอมรับว่าทราบข่าวการกวาดล้างของตำรวจ
แต่ไม่คาดคิดว่าครั้งนี้ตัวเองจะมาโดนซะเองมาแจ็คพอตที่ตัวเอง
ด้านของพันธ์ตำรวจโทพันศาอมราพิทักษ์รองภูมิกับการ
งานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีเปิดเผยนะครับว่า
จากการสืบสวนพบว่ากลุ่มวัยรุ่นนี้นัดรวมตัวกันแข่งขันรถจักรยานยนต์
บนถนนวิภาวดีรังสิตในคืนวันวาเลนไทย
บริเวณพื้นที่ย่านดินแดงวิภาวดีบางเขน
ได้จัดกำลังแฝงตัวสังเกตการ
มาพบมีการรวมกลุ่มบริเวณใกล้วัดเสมียนาบรี

ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมีการกดดันให้กลุ่มวัยรุ่น
ขี่รถมารวมตัวกันบริเวณจุดกลับรถ
พร้อมทำการปิดล้อมสกัดจับกลุ่มได้เกือบทั้งหมด
ล้อมหน้าล้อมหลังแล้วก็จับได้ในที่สุดนะครับ
กลุ่มนี้คือนัดกันมาแข่งในวัน วาเลนไทน์เลยหรือเปล่า
กลุ่มนี้ก็จริงแล้วนัดแข่งในหลายโอกาสนะครับ
แต่ว่าโอกาสวันวาเลนไทยเป็นโอกาสสำคัญที่
เขาไม่อยากจะพลาดและเขาก็อยากจะออกมารวมตัวใหญ่กัน

เขานัดแนะอะไรกันที่ไหนเนี่ยฮะที่มาแข่งรถเนี่ยครับ
ก็เป็นการนัดแนะกันโดยเวียนในเขตพื้นที่
ดินแดงบางซื่อนะครับบางเขน
ถ้าสบโอกาสที่จะแข่งได้ในช่วงไหน
ก็จะเข้าแข่งรวมตัวกันใช้เวลาไม่เกินห้านาที

ตำรวจก็นำตัวทั้งหมดนะฮะไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ